ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ลูกสองค่ะ
คลอดแล้วนะคะสำหรับแม่เนยโชติกาของเรานะจ๊ะ

น้ำหนักแรกคลอด สามจุดหนึ่งห้า กิโลค่ะ
ตั้งชื่อว่าเด็กหญิงละลินแปลว่าพระจันทร์นะคะ

ของงดเยี่ยมงดกระเช้าทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
มีเพียงแค่คุณสามีแล้วก็คุณแม่ของสาวเนยเท่านั้นนะคะ

ก็เช่นเดียวกันให้กำเนิดลูกชายคนแรกเมื่อช่วงบ่ายวันนี้
โดยตั้งชื่อว่าเด็กชายจักรวา
นี่สมกับเป็นนางงามจริงนะจ๊ะ
ก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีเยอะแยะมากมาย
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ยินดีกับคุณแม่ทั้งสองท่านด้วย